ชีวรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
ฟุตบอลไทยลีกนะคะอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็จะเปิดฉากแล้วนะคะ
ซึ่งทีมสมุทรปราการซิตี้ค่ะเขาตั้งเป้าหมายสำหรับฤดูกาลใหม่นะคะ

ขณะที่การท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะอีกหนึ่งทีมที่เสริมทัพเยอะมาก

ล่าสุดนะคะก็เปิดตัวชาริล ชัปปุยอย่างเป็นทางการค่ะ

ในที่สุดการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะก็เปิดตัวชาริล ชัปปุยส์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยกองกลางลูกครึ่งไทยสวิสวัย ยี่สิบแปด ปีก็เพิ่งจะหมดสัญญากับทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
ผลงานของชับปุยที่ผ่านมานะคะลงเล่นในลีกให้กับเมืองทองไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด นัดด้วยกัน
ทำไป สาม ประตูนะคะ คว้าแชมป์ลีกคัพแล้วก็แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพกับทีมอย่างละ หนึ่ง สมัย
ซึ่งชับบุยสก็ถือเป็นผู้เล่นจากเมืองทองคนที่สามนะคะที่ย้ายมาอยู่ในการท่าเรือซีซั่นนี้
ต่อจากอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็แฮเบอร์ตี้ฟานาเนสซึ่งตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ค่ะ